ส่วนข้างหลังนี่อุกอาจจริงคุณผู้ชมคือมีมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นนะ
ขี่มาปุ๊บตำรวจสายตรวจสพปากช่องเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะดูมีพิรุษนะ
เรียกให้จอดเลยเรียกให้จอดฝั่งนั้นไม่จอดฮะไม่จอดไม่พออะตำรวจขี่ตามเด็ก
ขี่ตามแบบนี้ต้องมีอะไรน่าสงสัยปรากฏขี่ตามไปไอ้วัยรุ่นเห็นเอ้ยจวนตัวแล้วเว้
อ่า เอาลูกซองยิงใส่ตำรวจ เข้าหน้าคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ โอ้ย
เข้าหน้าตำรวจเลยและนี่คือมอเตอร์ไซค์ของตำรวจครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์ตราโล่ล้มตะแคงอยู่แบบนี้
ไฟหน้ารถยังติดอยู่เลย แล้วล้อหลังเนี่ยไปทับหมวกกันน็อกด้วยครับ
ตอนไปถึงก็เจอกองเลือดขนาดใหญ่ด้วยจุดเกิดเหตุคือถนนสายวัดเขาไทยสายัน
อบตปากช่องที่นครราชศรีมานี่กองเลือด ตำรวจที่ทำหน้าที่ ค่ะ
ณตอนเกิดเหตุคือสิบตำรวจตรีอัธพลบุญมีอายุยี่สิบแปดปีครับ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ปากช่อง โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เบลอไว้จริงโดนยิงเข้าหน้าเขาเจ็บสาหัสครับ
หน่วยกู้ชีพปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ครับ
นำส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาคือท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โอ้โหกระสุนเข้าโหนกแก้มขวา
คิ้วจมูกรวมเจ็ดแผล เหตุเกิดตอนสามทุ่มเมื่อวานนี้
มีพยานในที่เกิดเหตุด้วยคุณผู้ชมฮะ ตัวพยานคนนี้เนี่ย
เขามอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดก็จอดรถรอคนมาช่วยอยู่
ระหว่างนั้นเห็นคนร้ายใส่เสื้อเทาแบบมีฮูต
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่มาเร็วด้วยนะ มุ่งไปทางบ้านหนองมะค่า
ขี่ตามหลังแบบกระชั้นชิดเลย ผ่านไปไม่นาน
พยานคนนี้ได้ยินเสียงปั้ง ตอนแรกเขาไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะ
พอเติมน้ำมันเสร็จเขาขี่กลับบ้าน
เห็นตำรวจที่เพิ่งขี่รถผ่านไปเนี่ย

เห็นตำรวจนายนั้นเลือดเต็มหน้าเลยเขารีบโทรแจ้งตำรวจ
ผู้บังคับการสืบสวนภูทรภาคสามครับ

รถสายตรวจเนี่ยนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีตำรวจสองนาย
แต่เมื่อวานนี้บัดดี้ตำรวจอีกนายหนึ่งไปเข้าเวร
ก็เลยเหลือแค่สิบตำรวจตรีอัธพลครับมาตรวจตราแค่นายเดียว
ก่อนเกิดเหตุท่านไปตรวจที่หมู่บ้านมอดินแดง
แล้วก็แจ้งเข้าไปที่ศูนย์วิทยุของโรงพัก
จากนั้นเนี่ยเงียบหายไปจนไปพบว่าสิบตำรวจตรีอัธพลขี่รถตามคนก่อเหตุ
คือคาดว่าสิบตำรวจตรีเนี่ยน่าจะสังเกตพิรุธได้
ว่าวัยรุ่นนั้นน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย
ก็เลยเรียกให้หยุดแต่คนก่อเหตุไม่ยอมหยุดไง
ตำรวจตรีอัฐพลก็เลยขี่ไล่ตามไปตั้ง
ชุมชนมดินแดงผ่านชุมชนหนองกระจะ
ถนนคู่ขนานทางรถไฟผ่านหมู่บ้านหนองน้อย
สุดท้ายคนร้ายจวนตัวจริงก็เลยชักปืนลูกซองสั้น
ยิงใส่สิบตำรวจตรีอัธพลจนเสียชีวิตครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางผู้กำกับสภ.ปากช่องบอกว่า
ตำรวจสืบภาคสามและ สืบภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ไปดูวงจรปิดหน้าอบตปากช่องแล้ว

หรือไม่ก็ดำเนี่ยนะสีมันยังไม่แน่ชัด
ขี่ผ่านไปพอไปถึงวงเวียนต้นไม้เนี่ย
ขวาไปทางรีสอร์ทฮอลิเดย์ปาร์ค
แล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่กล้องตามเส้นทางและตามบ้านเรือนชาวบ้าน

โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามครับ
ก็เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวของสิบตำรวจตรีอัธพล

เพราะว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนเรื่องสวัสดิการก็จะมีการดูแลนะครับ
แล้วก็เพิ่มชั้นยศตามระเบียบต่อไปครับ
ถือว่าเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ